เส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายวันนี้จะมาคุยกันเรื่องของ
หลังจากที่รองประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศออกมาตัดเพาะ
บอกว่าไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องของการปฏิรูปประเทศ
สนใจแต่เรื่องของร่างรัฐธรรมนุนมากกว่า
รวมทั้งเรื่องของกระแสข่าวที่บอกว่า
ให้ยุบสวบททิ้งซะเพราะว่าผลงานไม่โดดเด่นนะฮะ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันจากคุณสุภาพเลยครับ
ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟคุณอรชพันธ์ครับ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
อีกสามวัน จะมี ครบรอบสองปี ของการยึดอำนาจ ของคอสช.
ถามว่า หลังจากการยึดอำนาจใหม่ๆคนสนใจเรื่องอะไรมากที่สุด
รัฐธรรมนูญมาทีหลังครับ แต่ที่คนสนใจมากที่สุดก็คือเรื่องของการปฏิรูปประเทศ
จำได้ไหมล่ะครับหลังจากมีการยึดอำนาจ
พยายามจะหยิบยกปัญหาของประเทศไทยในหลายปัญหา
แล้วก็บอกว่าจำเป็นจะต้องปฏิรูปกันขนาดใหญ่
จิ้มลงไปตรงไหนเน่าตรงนั้น
ความรู้สึกของคนในสังคมก็รอคอยครับว่า
การปฏิรูปแต่ละด้านนั้นจะไปถึงไหนยังไง
รัฐบาลได้ตั้งสปชขึ้นมาอันนี้ก็เป็นที่ทราบกันแล้ว
อยู่ได้ประมาณ เกือบปีปีนึงล่ะโดยประมาณ

ตอนหลังก็มามีสปทสมาชิกสภาปฏิรูปขับเคลื่อนประเทศ
รับไม้มาจากสปช ก็มาดำเนินการ
เรื่องของการปฏิรูป สิบเอ็ด ด้านตั้งคณะกรรมาธิการตั้งชุดทำงานขึ้นมา

เรื่องที่คนสนใจมาก
ฝากความหวัง ในเรื่องของการปฏิรูปประเทศด้านโน้นด้านนี้
ทำไมจึงกลายเป็นเรื่องเรื่องเงียบหายไปล่ะครับ
ตอนหลัง พอมามีการร่างรัฐมนูลคนก็ให้ความสนใจเรื่องร่างรัฐมนูล
ฉะนั้นที่รองประธานสปทคุณอลงกรณ์พลบุตรบนออกมาวันก่อนก็เป็นข่าวบอกว่า
จ้อนโอด ไม่มีใครสนใจปฏิรูป
มัวแต่สนใจของเรื่องรัฐธรรมนูล
นี่แหละครับที่เป็นหัวข่าวอยู่
ถัดมา มีข่าว เป็นข่าวลือครับ
หึงจ้องโละทิ้งสองร้อยส
ปทผลงานผลงานอืดไม่คุ้มค่าเงิน
แล้วก็มีข่าวจากการทำโพลอีกชิ้นหนึ่ง
โพหนุนปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง
ข่าวทั้งสามชิ้นนี้ส่งสัญญาณอะไรล่ะครับ
ส่งสัญญาณว่า คนเขามองเห็นว่าการทำงานเพื่อปฏิรูปประเทศ
ทำไมจึงไม่เป็นไปอย่างที่คนคาดหวัง

รับไม้ต่อมาจากสปช ทำไมการปฏิรูปแต่ละด้าน
ไม่ปรากฏเป็นข่าวครับ
สปทหลายคนบ่นกับผมว่าแถลงข่าวแล้ว

ประชาชนก็เลยไม่รู้ ถ้าถามทางสื่อ
สื่อก็บอกว่าแถลงข่าวแต่ไม่โดนใจ
ไม่กระทบความรู้สึกคน ไม่ทำให้คนเห็นชัดเจน
ว่าที่แถลงนั้นแต่ละเรื่องไปยังไง
ฉะนั้นข่าวของการปฏิรูปประเทศแต่ละด้านก็หายไป
ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่คนเขารอคอยกันอยู่
อาจจะเป็นเพราะว่าการตั้งสภาปฏิรูปประเทศ
หรือการตั้งสปชนั้น
มีลักษณะรูปแบบเดียวกับการทำงานของสภา
การทำงานของสภาในรุ่มร่าม เพราะว่าต้องตั้งคณะกรรมธิการแบ่งเป็น
ชุดนั้นชุดนี้ กรรมธิการก็ไปตั้งอนุกรรมการ
ต้องฟังมาจากอนุกรรมการก่อนและสรุปส่งมาถึงกรรมธิการ
กรรมธิการสรุปเสร็จก็มารายงานต่อ
สภาคือสปทชุดใหญ่สปทก็ต้องรวบรวม
แล้วก็ส่งความเห็นเรื่องไหนที่ควรจะแก้กฎหมาย
ก็ส่งไปที่รัฐบาลเพื่อให้เป็นแก้กฎออกกฎหมาย
รองรับกับการปฏิรูป ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้
อืดอาดยืดยาดเสียเวลา
อืดอาดยืดยาดเสียเวลาและไม่มีประเด็นระหว่างทางให้คนติดตาม
ทั้งที่หลายเรื่องเนี่ย
เป็นเรื่องที่มีเสียงเรียกร้องว่าต้องปฏิรูป
อย่างปฏิรูประบบราชการก็ไหนบ่นกันว่าระบบราชการของเรามันอุ้ยอ้ายเถอะ
ถ้าคนเยอะ การไปขออนุมัติอนุญาตแต่ละเรื่อง
ได้เพราะว่าระบบราชการเราอืดอาดไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมเอกชน
มีกฎหมายหลายฉบับที่ควรจะแก้ไขและเป็นกฎหมาย
ที่ผูกมัดมือมัดเท้าให้เราสู้เขาไม่ได้
ก็จะปฏิรูปเรื่องกฎหมายจะปฏิรูประบบราชการ
ไหนบอกว่าจะปฏิรูประบบราชการให้สอดคล้อง กับการแข่งขันของภาคเอกชน
ไม่ให้ระบบราชการเป็นตัวถ่วงแต่ให้กลายเป็นตัวหนุน
จนป่านนี้ผ่านไปเกือบสองปี ยังมองไม่เห็นว่ามีอะไรบ้าง
ที่เป็นเรื่องชัดๆในการปฏิรูประบบราชการ
ยังไม่เห็นนะครับ ไม่สำเร็จไม่เป็นไร
แต่อย่างน้อยเนี่ยมันควรจะเห็นโครงว่า ถ้าจะเอาอย่างนี้
จะสำเร็จภายในกี่ปีจะมีกฎหมายออกมารองรับสนับสนุนยังไงบ้าง
จะมีกฎหมายออกมาเพื่อเปลี่ยนแปลงขับเคลื่อนระบบราชการยังไงบ้าง
มองไม่เห็น เรื่องที่กระทบความรู้สึกและชาวบ้านเรียกร้องมากที่สุด
สื่อให้ความสำคัญมากที่สุดเรื่องการปฏิรูปตำรวจไงครับ
ตอนใหม่ก็คึกคักกันใหญ่แสดงท่าทีแสดงเหตุผล
นั่งล้อมวงคุยกันว่าปัญหาของตำรวจอยู่ตรงไหน
และถ้าจะปฏิรูปตำรวจ ให้มีความก้าวหน้า
ให้ตำรวจมีขวัญกำลังใจเพื่อให้การจับกลุ่มคนร้าย
เพื่อให้การป้องกันปัญหาอาทยากรรมสวัสดิภาพความปลอดภัย
ชีวิตทรัพย์สินประเทศประชาชน มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ฉะนั้นต้องปฏิรูปตำรวจ เรื่องที่สำคัญมากที่สุด
การปฏิรูปตำรวจก็คือว่า ทำยังไงให้การโยกย้ายแต่งตั้ง
ให้ตำรวจมีความเป็นธรรม ให้เขาได้รับความเป็นธรรม
ให้เขามีขวัญกำลังใจในการทำงานไม่ใช่ต้องซื้อตำแหน่ง
ไม่ใช่ต้องวิ่งเต้นเส้นสายคนไม่มีเส้นไม่มีเงิน
ดักดานอยู่อย่างนั้น การทำงานถดถอย
และในที่สุดก็กลายเป็นสภาพว่าเหมือนกับตำรวจ ชะลอการทำงาน
ปัญหาอาชญากรรมก็เยอะแยะปัญหาต่างก็เยอะแยะ
ฉะนั้นเรื่องของการปฏิรูปตำรวจเป็นเรื่องหนึ่งที่หยิบยกมาในช่วงต้น
แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะครับ ไม่มีใครตอบได้เลยว่า
ในกระบวนการปฏิรูปตำรวจจะปฏิรูปอะไรบ้าง
จะแก้ปัญหาเรื่องการ โยกย้ายแต่งตั้งการซื้อขายตำแหน่ง
การใช้สิทธิ์ใช้เส้นใช้เส้นสายการเข้าสู่ตำแหน่ง
และจนกระทั่งทำให้ว่า วงการตำรวจทุกวันนี้ มีปัญหา
นี่แหละ เรื่องง่ายๆเนี่ยสปทไม่สามารถที่จะทำกรอบให้คนเห็นได้ว่า
จากนี้ไป การปฏิรูปตำรวจจะทำอะไรบ้างจะแก้ปัญหายังไง
จะแก้ปัญหาเรื่องนี้เพื่อนำไปสู่เรื่องนี้จะแก้ปัญหาเรื่องนั้นเพื่อนำไปสู่เรื่องโน้น
ไม่มีครับ พอไม่มีก็เกิดข่าวอย่างที่ว่าเอ๊ะ แล้วทำงานกันมาสองปี
แล้ว แล้วได้งานอะไรบ้าง แล้วคุ้มค่ากับเงินที่เป็นภาษีราษฎรต้องจ่ายไปกับสองร้อยคน
สองร้อยคนแรกสปชพ้นไปแล้วสองร้อยคนหลังที่เป็นสปทอยู่
เรื่องของตำรวจ ในที่สุดเนี่ย ไปเป็น ไปเป็นรูปธรรมอยู่ในรัฐธรรมนูญครับ
รัฐมนูลเนี่ยกรรมการร่างเขาไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อย
มีข้อความน่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าให้แก้ไขปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับบริหารงานบุคคลของข้าราชการตำรวจ
ให้เกิดประสิทธิภาพให้มีหลักประกันว่าข้าราชการตำรวจจะได้รับความเป็นธรรมในการแต่งตั้งและโยกย้าย
และการพิจารณาบำเน็ตความชอบตามระบบคุณธรรมที่ชัดเจน
ซึ่งในการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายต้องคำนึงถึงอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันด้วย
เพื่อให้ข้าราชการตำรวจสามารถปฏิบัติหน้าที่ที่จะได้อย่างอิสระไม่ตกอยู่ใต้ ไม่ตกอยู่ใต้อานัตของบุคคลใด
มีประสิทธิภาพและภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตน
ซึ่งเรื่องนี้ถ้ารัฐธรรมนูญผ่านนะครับ กว่าจะออกมาเป็นผลในทางปฏิบัติต้องใช้เวลา อย่างน้อยก็สองปี
ถึงจะได้เห็นว่ารัฐมนูลที่กำหนดนี้ จะช่วย ให้กฎหมายลูกที่จะออกมา
ให้ตำรวจได้มีความเป็นธรรมในการโยกย้ายแต่งตั้งยังไง
ฉะนั้นข้อเสนอชุดเก่าๆที่เคยทำไว้ต้องเริ่มดำเนินการ
ตอนนี้ทุกวันนี้ตำรวจก็บ่นกันเยอะนะครับว่าจริงอยู่
เขาให้สิทธิ์ เขาให้สิทธิ์ที่จะให้ตำรวจอาวุโส ตำรวจที่ทำงานมานานจนเข้าเกณฑ์อาวุโสภาคบังคับสา
จะได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับ
มีสารวัตร หลายคนรองสารวัตรเนี่ย ที่อยากเป็นสารวัตรใจจะขาด
แต่ว่าขออยู่ที่เดิมไปก่อนรองผู้กำกับหลายคน
อยากเป็นผู้กำกับใจจะขาดแต่ขออยู่ที่เดิมไปก่อน
เพราะไม่แน่ใจว่าได้ขึ้นสารวัตรแล้วจะต้องไปอยู่ที่ไหน
ไปอยู่จังหวัดไหนก็ไม่รู้ไปเป็นกองกำกับอำนวยการอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ได้เป็นผู้กำกับแต่ต้องไปพลัดบ้างพลากลูกพลากเมีย
ไปอยู่ต่างจังหวัดที่ไหนก็ไม่รู้เขาบอกถ้าอย่างนั้น
ขออยู่ที่เดิมดีกว่า ทำไมเราต้องจับตำรวจโยกย้าย
จากเหนือไปใต้จากใต้ไปเหนือจากอีสานไปอยู่ภาคตะวันออก
วุ่นวายกันไปหมด ต่างประเทศเขาไม่มีหรอกครับ
เขาอยู่ที่ไหนเขาก็อยู่กับครอบครัวที่นั่นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ว่ากันไป
นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทำไมระบบของเรา
จึงโยกย้ายตำรวจข้ามเขตต้องพลากลูกพลากเมีย
ลูกเรียนหนังสือลำบากลำบลไปก็ไม่รู้จะไปอยู่ยังไง
เอาลูกเมียไปด้วยก็ต้องย้ายงานย้ายโรงเรียนวุ่นกันไปหมด
นี่คือเรื่องหนึ่งที่เป็นที่น่าสนใจของวงการตำรวจ
และของประชาชน แต่ว่าทั้งหมดนี้
ยังไม่มีอะไรอะไรชัดเจนจึงเป็นที่มาของข่าวที่ว่า
อาจจะยุบสปท ข่าวนี้จะใช่หรือไม่ใช่
ไม่รู้มีการปฏิเสธแล้วนะครับแต่ว่าอารมณ์ของคนในสังคม
ก็ดูเหมือนว่าเขาจะคล้อยตามกับข่าวลือที่ว่าซะด้วยครับ

สรุปแล้วสวบทต้องทำงานเชิงลุกมากขึ้น

ต้องต้องต้องทำให้คนเห็นชัดเจนมากขึ้น
พวกเราอยู่ในวงการข่าวเรายังไม่รู้เลยว่า
ปฏิรูปแต่ละด้านเนี่ยเขาทำอะไรไปถึง
สิฮะ นับภาษาอะไรกับประชาชน

ต้องทำงานเชิงลุกต้องออกมาให้เห็นผลงานมากกว่านี้
ให้ประชาชนได้รู้ว่าตอนนี้เรามีการปฏิรูปประเทศไปถึงไหนแล้วนะครับ